สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแน่นอนขีดเส้นใต้วันนี้ต้องเป็นสองเรื่อง ที่คุณบุ๊กเกริ่นมา
เรื่องแรกคือวันยุบสภา นี่วันที่สิบห้าแล้ว
วันที่ยี่สิบสาม ก็สภาชุดนี้ก็จะหมดหมดอายุหมดวาระหมดอายุ
ฉะนั้นการยุบสภา ต้องยุบก่อน วันสภาหมดวาระ
ก็คือภายในเจ็ดวันนี้แหละ จะเป็นวันไหน
เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้เขาบอกว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบ
เด็กนายกแย้มเป็นวันที่ยี่สิบเด็กนายกคนนี้คือ
คุณธนกรวังบุญคงชนะ ที่นักข่าวถามแล้วก็บอกว่าน่าจะใช่
เพราะไทม์ไลน์เป็นอย่างนั้น ฉะนั้น ก็เหลือแต่ว่าเหตุผลที่จะ
หยิบยกมาอ้างในการยุบสภา นี่ต้องรอฟัง
เพราะว่าการยุบสภาสิบสี่ครั้งในรอบแปดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ข้ออ้างในการยุบสภาก็คือว่ามีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงระหว่างรัฐบาล กับสภา
จนสภาเดินไม่ได้จนรัฐบาลทำงานไม่ได้
ฉะนั้น พอแคลกกันอย่างนั้นทำงานไม่ได้ไปต่อไม่ได้
วิธีการเดียวที่เขาใช้กันมาก็คือยุบสภาเพื่อให้ประชาชนตัดสิน
ชี้ชะตากรรมกันใหม่ว่าใครฝ่ายไหนจะชนะ แล้วเข้ามาเป็นรัฐบาล
ใครจะเป็นรัฐบาลใครจะฝ่ายค้าน แต่ว่าคราวนี้เหตุผลนั้นมันอ้างไม่ได้นี่ครับ
เพราะว่าหนึ่งสภาปิดสมัยประชุมไปแล้วแล้วก็ครบอายุไปแล้ว
สองสถานการณ์ตอนนี้เมื่อไม่มีสภาความขัดแย้งระหว่างสภากับรัฐบาล
มันก็ไม่ได้เป็นเหตุผลในการที่จะตัดสินใจให้ยุบสภา
ถ้าจะอ้างตรงๆว่ายุบสภาเพื่อให้สส ที่ย้ายพรรค ได้ไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่ได้ทัน
แล้วก็ลงสมัครในนามพรรคการเมืองหน่อย ก็คงเอาไปอ้างไม่ได้
เพราะนั่นมันคือเหตุผลใต้โต๊ะเอามาเหตุผลเป็นเหตุผลบนโต๊ะไม่ได้
เพราะว่าสอสอที่จะได้ประโยชน์จากการยุบสภาแล้วไปสังกัดใหม่ได้ทันเนี่ย
หลายคนเป็นสสที่ ย้ายมาจากพรรคเก่าแล้วไปสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ
พรรคที่เขาเตรียมจะส่งนายกเป็นแคนดิเดตนายกอีกสมัยนั่นแหละ
อันนี้ก็เท่ากับว่า ถ้าไปอ้างอย่างนั้นก็เท่ากับว่า
อ้างเพื่อ เอื้อประโยชน์ให้กับพรรคของตัวเอง
นี่ฉะนั้นต้องจับตาดูว่าเหตุผลในการยุบสภาคืออะไร
แต่ว่ายังไงก็คงดันด้นไปจนได้เช่นอาจจะอ้างเหตุผลว่า
เพื่อความเหมาะสมทางการเมือง สอง ประเด็นรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ท่านที่ตามข่าวเรื่องนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเผือกร้อนในมือของนายกและมือของรัฐบาล
ขืนอนุมัติไปก็มีปัญหา ไม่อนุมัติก็จะมีปัญหา
เลี้ยวซ้ายก็พังเลี้ยวขวาก็เจ๊งว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่สุดท้าย ก็กลายมาเป็นหัวข่าวนี้
ผวาถอยสายสีส้ม รัฐมนตรีแห่รุมขวางบิ๊กตู่ทุบโต๊ะ
โยนรัฐบาลหน้า เนื้อหาหลักๆที่จะนำมาสรุปในขีดเส้นใต้วันนี้
เอาเรื่องนี้ก่อน หนึ่ง มีการนำเรื่องเข้าคอรมอจริง
ที่ต้องย้ำตรงนี้ก็เพราะว่าข่าวที่ออกมามันทำให้เกิดความสับสน
จากการตอบคำถามของนายกเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาดูหน่อยนายกตอบว่ายังไง
นักข่าวถามถึงเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม ว่าได้เข้าสู่การพิจารณาและอนุมัติหรือไม่
นายกบอกว่าไม่ได้พิจารณาในเรื่องนี้นี่ ไม่ได้เข้าวาระด้วย
ถามย้ำว่าเลื่อนออกไปก่อนใช่หรือไม่ นายกบอกว่าไม่มีการพิจารณา
ไม่มีเรื่องเข้ามาสู่การพิจารณาไม่ได้เข้าเลยนี่
นายกพูดไม่ตรงครับ ไม่อยากจะบอกว่าพูดโกหกอะ
แต่บอกพูดไม่ตรง เพราะข่าวที่เข้ามาคือ
มีการนำเข้าหารือในคอรมอ และมีการพิจารณากันเป็นเวลานาน
มีรัฐมนตรีหลายคน อภิปรายไม่เห็นด้วย ในทำนองว่าอยากให้ถอยออกไปก่อน
เพราะเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วเสนอมาเป็นวาระจร
ไม่มีเวลาดูรายละเอียด มีรัฐมนตรีหลายคนขอให้บันทึกว่า
ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องวงเล็บไว้หน่อย
รัฐมนตรีเหล่านั้นเนี่ยเขากลัวว่า ขืนอนุมัติผ่านคอรมอไป
วันหนึ่งวันใดข้างหน้าในอนาคต มีคนเอาไปร้องเรียนภายหลัง
แล้วผลจากการร้องเรียน พิสูจน์ได้ว่า
รัฐมนตรีที่อนุมัติ มีความผิด อันเนี้ยมันจะยุ่ง
เขาจะต้องพลอยติดคุกไปด้วย มันเคยมีกรณีตัวอย่างนี้ครับ
เรื่องคอรมอชุดคุณทักษิณ อนุมัติหวยบนตัวหวยสองตัว
หวยสองตัวสามตัว แล้วตอนหลังมีคนไปฟ้องร้อง
แล้วสารก็ตัดสินว่าผิด
ในคอรมอทุกคนเจอกันหมด เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นติดคุก
แต่ว่าก็มีความผิดแล้วก็ สุดท้ายขึ้นมา
ก็เลยทำให้คอลโลมอทั้งหลายเนี่ยแหยง ว่ามติแบบนี้
ถ้าวันหนึ่ง มีคนไปร้องแล้วสารตัดสินว่าผิด
เขาก็จะพลอยโดนไปด้วย ฉะนั้นเมื่อวานนี้จะมีทั้งประเภทลา
ไม่เข้าที่ประชุมเดินออกจากห้องประชุม
ขอให้บันทึกไว้ว่าผมไม่เห็นด้วย
นายกก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยสั่งถอยไงครับ
สั่งถอยไงครับ แล้วนายกมาบอกได้ยังไงว่า
ไม่ได้นำเข้าคอรมอไม่ได้พิจารณา
อันนี้สุดท้ายขึ้นมานี่ดูข่าวตรงนี้
หลังจากแสดงความเห็นอย่างกว้างขวางราวหนึ่งชั่วโมง
ทำให้พลเอกประยุทธ์พูดตัดบทว่า ผมตัดสินใจให้ถอนเรื่องไปก่อน
รอให้ศาลพิจารณาให้ได้ข้อยุติก่อน ส่วนเรื่องของอนาคตให้รัฐบาลหน้ามาดำเนินการ
ภาษาพระเขาบอกเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ย้ำว่าเรื่องนี้
ต้องดูท่าทีของคุณอภิรัตน์ อธิรัฐซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยและรักษาการอยู่
เขาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐต้องย้ำ ต้นสังกัดว่าอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ
เพราะมีรายงานว่าตั้งแต่เริ่มการประชุมคอรมอ นายอาทิรัฐมีสีหน้าเคร่งเครียด
ลุกลี้ลุกลนลุกออกจากเก้าอี้ออกไปพูดคุยโทรศัพท์บ่อยครั้ง
พอมาถึงบรรยากาศเริ่มตึงเครียดในช่วงบ่าย ที่จะมีการบรรจุวาระรถไฟฟ้าสายสีส้ม
เข้าสู่การพิจารณาในวาระจร มีรัฐมนตรีบางคนทยอยเดินทางกลับ
เมื่อเข้าสู่การประชุมก็มีรัฐมนตรีหลายคนแสดงความไม่เห็นด้วย
นี่ ประเด็นสุดท้าย ที่อยากจะขอขีดเส้นใต้ไว้หน่อย
เช้านี้มีหัวข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ คอรมอนัดสุดท้ายทิ้งทวน
ทั้งขึ้นเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน
สื่อมวลชนเขาเข้าเขาใช้คำว่าเทกระจาดอย่างเงี้ยเทกระจาดรอบใหม่
หลังจากเทกระจาดรอบแรกไปแล้ว เรื่องอนุมัติขึ้นเงินเดือนให้
สารพัดสารพัน รวมวงเงินที่เพิ่มขึ้นจากการเทกระจาด
ในคอรมอเมื่อวานเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่น
สามพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปีครับ
ต่อปีฮะ นี่ ในทางการเมืองเนี่ยมีคำถามว่า คิดยังไง
ตอบว่าในหลักการนี้ ไม่มีใครคัดค้านหรอกครับ
ที่จะเพิ่มเงินเดือน เพิ่มรายได้ให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
เพราะเขาก็อั้นกันไว้นาน
แต่ว่ามันมีคำถามตามมาว่า อยู่กันมาตั้ง เจ็ดแปด ปี
เขาร้องเรียนเขาเสนอมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี
แต่ว่ามาพิจารณาเอาในช่วงที่ รัฐบาลกำลังพ้นวาระ
แล้วกำลังจะมีการเลือกตั้ง แล้วรัฐบาลก็ลงไปแข่งขันการเลือกตั้ง
ก็มีคำถามว่านี่เอาเปรียบกันทางการเมืองไหม
คำตอบของเกจิอาจารย์อย่างรองวิศนุท่านบอกว่า
มันก็เป็นมาทุกสมัย มันเป็นมาทุกสมัย
รัฐบาลไหนก็ทำกันนี่รองวิษณุว่า
ฉะนั้นเรื่องนี้ถึงยังไงก็เป็นความน่าแคลงใจ
ผมปิดท้ายอย่างนี้ อยากจะบอกไปถึงอบต อบจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน
สารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายทั้งแหล่แพทย์ประจำตำบล
ทั้งหลายทั้งปวง ท่านทั้งหลายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
คนที่กินเงินเดือนจากภาษีถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
เอาแล้วยังไงเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยถ้าไปทำผิด
นึกถึงบุญคุณเขาแล้วไปแนะนำไปบอกประชาชนว่าให้ช่วยกัน
เลือกพักนั้นพักนี้ ถ้ามีคนถ่ายคลิปไว้ แล้วจับได้
ความผิดของท่านมากกว่าคนทั่วไปไปทำความผิดนะครับ
ให้คำนึงตรงนี้ไว้ด้วย ฉะนั้นบุญคุณที่เขาอนุมัติเพิ่มเงินเดือนให้
ให้รู้ว่า เงินที่เพิ่มให้ไม่ใช่เงินพรรคการเมือง
ไม่ใช่เงินนายกไม่ใช่เงินคนนั้นคนนี้เป็นเงินหลวงครับ
เขาเพิ่มง่ายก็ขอบคุณเขาไปเถอะแต่ว่าอย่าเอาคำขอบคุณนั้นไปตอบแทน
โดยการไปช่วยเหลือกันทางการเมืองไปเป็นหัวคะแนนไปบอกกล่าวลูกบ้าน
ให้ช่วยกันเลือกพักนั้นพักนี้อันนี้มีความผิด
แล้วโทษมันหนักกว่าชาวบ้านทั่วไปมีความผิดด้วย
อันนี้ก็เตือนไว้เนิ่นๆครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ